คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการดูแลสุขภาพกันบ้างนะคะ
ช่วงนี้กระแสดูแลสุขภาพมาแรงจริง
โดยเฉพาะการดูแลแบบวิถีธรรมชาติ
คือก็จะมีเรื่องของอาหารเสริมบ้างที่สกัดจากพืชธรรมชาติ
ตอนนี้เขาบอกว่าตลาดอาหารเสริมสกัดจากพืชธรรมชาติเนี่ยโตขึ้นเรื่อยนะคะ
มูลค่าอยู่ที่กว่า สี่พัน ล้านบาทแล้วถือว่าสูงมาก
และหนึ่งในอาหารเสริมที่ผลิตจากพืชธรรมชาติที่เราก็รู้จักคุ้นเคยกันดีอย่างแบรนด์
ตอนนี้นี่เขาก็เลยบอกว่ามีการจัดกิจกรรมการตลาดสร้างการรับรู้ของแบรนด์แล้ว
ติดตามจากรายงานพร้อมกันเลยค่ะ
เห็ดยามาบูชิตาเกะ เห็ดไมตาเกะ เห็ดชิตาเกะ เห็ดลิ้นจือ และถั่งเช่า
เป็นเห็ดทางการแพทย์สายพันธุ์ญี่ปุ่นทั้ง ห้า ชนิด ที่ผู้ผลิตอาหารเสริมสกัดจากพืชธรรมชาติ
นำมาเป็นส่วนผสมหลักในอาหารเสริม
จากคุณประโยชน์ของเห็ดแล้วยังชูเรื่องรสชาติที่ดื่มง่าย
เป็นจุดขายตอบสนองความต้องการของตลาดที่ผู้บริโภคหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพมากขึ้น
ในการสกัดเอาคุณค่าจากเห็ดทางการแพทย์ทั้งห้าสายพันธุ์นี้เนี่ย
รวมเป็นคุณค่าที่อยู่ในแบรนด์เห็ดสกัดเข้มข้นนะครับ
เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีในการดูแลสุขภาพของทุกคนครับ
แบรนด์ยังตอกย้ำคุณประโยชน์ของเห็ดสายพันธุ์ญี่ปุ่น
ผ่านภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ที่มีอเล็กธีรเดชเมธาวรายุทธ
เทศกาลอาบน้ำเย็นกลางแจ้งของญี่ปุ่น
หรือที่เรียกว่าพิธีมิโซกิ
เปญครั้งนี้ต้องการกระตุ้นให้ผู้บริโภคที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป
หันมาดูแลตัวเองและทดลองดื่มแบรนด์เห็ดสกัดเข้มข้น
เพื่อตอบรับกระแสการดูแลสุขภาพด้วยวิถีธรรมชาติ
โดยวางแผนทำกิจกรรมการตลาด แบบครบวงจรเอาละตอนนี้นะคะ
ด้วยงบประมาณกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
และตั้งเป้ายอดขายเติบโตร้อยละสิบห้า